ไปดูเรื่องราวของหมัดมวยกันหน่อยดีกว่า

โอ้โหนี่ตั้งกาดแบบนี้
สวยแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู
นักมวยคนนี้โอ้โหสวยงามทั้งเรื่องของรูปร่าง
แล้วก็ลีลาการชกไม่ธรรมดา
ไปติดตามกันหน่อยน้องโรสครับคุณผู้ชมครับ

โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนแรกนี่ที่เขาไปจูบเนี่ยนะคะ

แต่พอเตะป้าบเท่านั้นแหละคุณ
กุหลาบอาบยาพิษน้องโรสบัตรสลาตัน

นายสมรสผลเจริญอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นชาวตำบลชีวานอำเภอพิมาย

เป็นกำลังใจทุกเวที
ผ่านการชกมาแล้วมากกว่าสามร้อยไฟล์

ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา
และที่สำคัญถ้าเป็นแฟนกีฬาของทางไทยรัฐทีวี
จำได้แน่นอนกับศึกยอดมวยไทยรัฐ

แล้วก็ล่าสุดไปชกมวยไทยที่
เวทีราชดำเนิน
ใช้ชื่อว่าน้องโรสบ้านเจริญศุกร์

เสือใหญ่ชห้าพยักษ์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์

ว่าน้องโรสเป็นผู้ชนะครับ

เพราะเป็นไฟที่มีเดิมพันธุ์สูงถึงหนึ่งล้านบาท

ส่วนจุดเริ่มต้นการขึ้นสังเวียนของน้องโรสนะครับ
บอกเลยว่าเริ่มชกเพื่อหารายได้
ช่วยคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่อายุแปดขวบ
เป็นคนกระตันอยู่เป็นนักมวยยอดกระตันอยู่ด้วย
ซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อว่าหลังสวนพยักษีวาน
จนอายุ สิบสอง ปีได้เปลี่ยนชื่อเป็นรถด่วนสอสมชัยฟาร์ม
แล้วก็กระทั่งได้ไปอยู่กับค่ายมวยบ้านเจริญศุกร์
จังหวัดชาเชิงเศร้าตอนอายุสิบเจ็ดปีก็เปลี่ยนมาใช้ชื่อว่า

แม่เห็นน่ารักแบบนี้ใช้ชื่อน้องโรส
แบบว่ากุหลาบแต่ว่าเป็นกุหลาบอาบยาพิษนะครับ

ทีเด็ดของเธอก็คือเป็น

โดนเข่าไปที่จุกเสียดจุกเสียดแน่นเฟ้อ

น้องโรสบอกว่าตอนชกมวยครั้งแรกเนี่ยได้ค่าตัวเป็นแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ

แล้วก็เธอนั้นพอได้ชกครั้งแรกได้เงินมาร้อยหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วนะ
สามารถหาเงินช่วยเหลือครอบครัวได้
ระหว่างนั้นเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ก็ได้พาไปชกตามงานวัดใกล้บ้าน
แพ้บ้างชนะบ้างแน่นอนกีฬามีแพ้มีชนะ
รู้จักแพ้ก่อนแล้วก็ถึงจะเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ได้นะครับ
แล้วก็เธอนั้นบอกว่ามีความสุขเพราะว่ารักในกีฬามวยไทย

จากตอนแรกนะมีค่าตัวแค่ร้อยเดียว
ตอนนี้ค่าตัว ห้าหมื่น บาทแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตอนเด็กก็น้าเป็นนักมวยเก่าค่ะน้าก็ จับชกตั้งแต่ป สอง
เริ่มฝึกกันมาตั้งแต่ตอนนั้นค่ะ
แต่นั้นคือเราเห็นก็เลยชอบ ค่ะ
ชอบตั้งแต่นานแล้วค่ะแต่ยังไม่กล้าชก

แต่เพิ่งมาฟิตซ้อมขึ้นชกตอนปสองค่ะ

ธรรมดาแล้วเป็นยอดนักมวยยอดกระตันอยู่
เพราะเธอบอกว่าโอ้โห
รายได้เขาก็จะแบ่งเอาไว้เพื่อบำรุงรักค่าย
แล้วก็ใช้ส่วนตัวและที่สำคัญก็จะมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย

ชื่นชมเขาเนาะเขาเป็นคนสู้แล้วก็สังเกตน่ะหน้าเขาคล้ายน้องตุ้มเลยคุณ ใช่ก็เขามีน้องตุ้มเป็นไอ
ดอลไง อ๋อ นั่นไงต้องทำหน้าให้เหมือนหรือเขาเหมือนโดยบังเอิญหรือยังไงคะ มี คล้ายๆกันแล้วก็มีลักษณะการขึ้นชกเนี่ยที่มี โดยบังเอิญมากกว่าฉันว่า
ลีลาการชกคล้ายกันแล้วก็ดูสิครับ
เป็นนักมวยยอดกระตันอยู่ตรงนี้น่าชื่นชมที่สุดแล้วล่ะ
เรียกว่าเรียนแบบคนสำเร็จแล้วก็สำเร็จตามไปด้วยเนาะ